บอกว่าตอนนี้คือชีวิตก่อนหน้านี้เคยมืดแปดด้านนะคะ

เพราะไม่มีงานไม่มีเงินมีเงินติดบัญชีเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาททั้งชีวิต
แกบอกว่าก้อนนั้นหมดแล้วหมดเลยนะ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอในแต่ละในแต่ละเดือนทั้งค่ารถค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำเนี่ยเห็นไหม
รับทุกงานร้องเพลงลำวงสวงไหว้แกรับหมดค่ะ
ในที่สุดค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีรายได้เข้ามาบ้างแล้วนะคะ

จากการชักชวนของพี่จักรบุ๋มค่ะ

ซึ่งพี่อรชรก็เล่าให้ฟังอีกต่อนะคะว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความเชื่อสู่บุคคลค่ะที่เจอมากับตัวเองนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้พุ่งปรี๊ดเลยค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะไปฟังเสียงหน่อย

ให้ไปช่วยงานวัดวัดโบดบ้านไทย
อำเภอมหาราชนี่แหละจังหวัดอยุธยานี่แหละ
เราก็เออมามามาจากพิจิตรขับรถมาแล้วช่วงนั้นเรากำลังล่วงเลย
คือคิดไม่ออกก็มืดแปดด้านเลยพอเราไปก็ได้คุย
พอได้คุยเสร็จปุ๊บดูดงดูดวงอะไรอย่างนี้
เขาก็ทักเราเราก็ให้เราอะสัก
ตั้งแต่นั้นมาเราก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนจนแบบ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อมันก็เนาะ ถ้า ถ้า
ถ้าคุณได้ได้เจอและได้สัมผัสตรงนั้นแล้วคุณจะรู้

ฟาล่าเซ็ตแบบยาวย้วยก็มี

โอ้โหบางวันคบเป็นแจ๊กกะลีนค่ะ